แพทข่าวแพทย์ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครฮอตเท่าสาวคนนี้แล้วนะคะคุณแพท
ล่าสุดจำได้ไหมคะเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย
ให้เขาโพสต์อันนั้นถูกอันนั้นอันหนึ่ง
แต่อีกอันนึงที่เห็นมีช่อกุหลาบใหญ่

นี่เขาบอกเลยว่าเจ้าตัวเฉลยเลยว่าเป็นของหนุ่มคนนี้ค่ะว่า

หนุ่มแบ็คอาทิตย์ดาวสว่าง

ฟุตบอลทีมชาติไทยนี่แหละค่ะ

เพราะว่าแอบไปเห็นหนุ่มแบ็คเขาติดแท็กอินสตาแกรมว่า
เขียนแคปชั่นว่าคนทางนู้นวันนี้เหนื่อยครับสู้เด้อ
และอีกอันหนึ่งบอกด้วยสภาพของอากาศ
ทำให้เรารู้สึกเหมือนขาดจุดใครบางคน

แต่แท็กตลอดนะอะไรแบบนี้ไง
คนก็เลยแบบอืม

นี่เทย่าก็ไปเป็นแฟนกับมีก้านักฟุตบอล

ซิปปี้อองตวน
ไอซ์ก็แม็กเออเลิศ

ไฮโซไฮโซ อันนี้อีกเรื่อง เอา ใครวะ
เออไฮโซอะไรไฮโซเขาทำอะไรอะ

ว่าใครก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนั้นหน้ามืดไง
ทุกวันนี้เห็นไหมเห็นผู้ชายขับรถแพงก็อย่าแน่ใจเสมอไปว่าเป็นของผู้ชายนี่ยะ
ไม่ได้หรอกหน้าตาหนุ่มหล่อมันไม่มีปัญญาซื้อ
มีแต่อาแปะหัวล้านเท่านั้นที่ใส่